ตีด้วยเหมือนกันค่ะกำลังใจล้นหลามเช่นเดียวกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยป่วยโควิดแล้วก็ทำการรักษาตัวแล้วก็มีข่าวดีแล้วว่าเขาหายป่วยจากโควิดแล้วนั่นเองค่ะ
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก เป็นครั้งแรกหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยรักษาอาการจนตอนนี้หายเรียบร้อยแล้วนะคะ
คือเนื้อหาโดยรวมนี้นะคะพี่โกติเขาเข้ามาขอบคุณทุกกำลังใจจากแฟนคลับอะค่ะขอบคุณทุกความช่วยเหลือจากคนในวงการบันเทิงด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาต๋อยไตรภพนะคะ
คุณสรยุทธ์นะคะพี่บอลเชิญยิ้มนะคะพี่โก้เนี่ยบอกว่าโอ้โหความช่วยเหลือแล้วก็น้ำจิตน้ำใจหลายคนที่ถ่ายถามกันมาเนี่ยมากมายจริงๆค่ะแต่ว่าหนึ่งคนที่หลาย
คาดไม่ถึงก็คือแม่ชมหรือว่าคุณชมพู่อารยานี่แหละพี่โก้บอกว่ารู้จักกับคุณชมพู่เนี่ยตั้งแต่เข้าวงการแรกๆเลยนะทำงานมาด้วยกันหลายอย่างเลยอย่างวันที่ตัวเองป่วยเนี่ยคุณชมพู่โทรโทรมาเลยนะคะบอกว่าเป็นห่วงมากเดี๋ยวจะส่งยาจีนไปให้
ก็รู้สึกว่าซึ้งใจมากเลยเพราะว่าไม่คิดว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันนะคะที่แบบได้แสดงหนังมาด้วยกันแต่นานแล้วอะอย่าง
ชมพู่เนี่ยตอนนี้อันนี้พี่โกะเขาใช้เลยบอกว่าคือชีวิตคุณชมพู่เนี่ยก้าวไปไกลมากแล้วจะมาสนใจตลกตัวเล็กอย่างเจ้าตัวได้ยังไง
โก้บอกเลยเจอน้ำใจแบบนี้ร่ำให้ค่ะน้ำตาไหลกลางไลฟ์กันเลยนะคะ
ใจกับทุกกำลังใจที่ส่งมาไม่เฉพาะแค่ของคุณชมพู่นะคะ
หากวันหนึ่งมีอะไรจะช่วยตอบแทนสังคมเนี่ยเขายินดีจะทำเลย
แล้วในช่วงหนึ่งของไลฟ์ค่ะเนี่ยร้องน้ำหูน้ำตาแตกกันเลยนะคะ
เจ้าตัวบอกเลยว่าความรู้สึกของคนที่จะตายมันรู้สึกเหมือนคนใกล้ตายมันเป็นยังไง
เข้าใจแล้วเขาบอกว่าเข้าใจว่านักคอมคิดอะไรอยู่ก่อนที่จะจากไป
เพราะว่าการรักษาโควิดมันหนักหน่วงกว่าที่คิดมากจริงค่ะไปฟังโกติหน่อยค่ะ แต่หนูรู้สึกว่ามันมี มันยังมีความลำบาก